คุณผู้ชมวันนี้วันอังคารนะคะก็เป็นประจำเช่นเคย
เพราะว่าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้น
แต่ว่าประเด็นที่น่าจับตามองอยู่ตรงนี้
เขาเพ่งเล็งกันอยู่ว่าในวันนี้เนี่ย
ทางกระทรวงกลาโหมจะมีการเสนอเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำลำแรก
เข้าในที่ประชุมเพื่อพิจารณาด้วยหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าประเด็นก็คือว่างบดำเนินการในล็อตแรกมันคือ แปดร้อย ล้านบาท
แล้วก็เบิกจ่ายได้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้
ซึ่งก็คืออีกแค่ประมาณสามวันเท่านั้นเอง
ไม่อย่างนั้นก็ต้องส่งเงินคืนกลับให้สำนักงบประมาณ
ไปติดตามประเด็นนี้กันกับคุณระพิพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเริ่มขึ้นนะคะศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ก็เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็แสดงความ เชิญค่ะ
ยินดีและขอให้รักษาแชมป์ต่อไปนะคะขณะเดียวกันขอให้เรียนจบปริญญาตรีเพื่อที่จะได้เป็นนายร้อยตำรวจตามความฝันค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยก่อนการประชุมนะคะนายวิศักดิ์สินวังเอก
หรือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
นำเข็มขัดแชมป์เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความยินดีกับศรีสะเกษ

กีฬาชกมวยเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมองควบคู่ไปด้วย
จึงจะเอาชนะได้อีกทั้งเป็นชัยชนะที่บริสุทธิ์

ถือเป็นการสร้างความสุขให้กับคนไทย
แต่ไม่ใช่แค่ศรีสะเกษคนเดียวที่ประสบความสำเร็จได้
ยังมีเจ้าหน้าที่และคนอื่นๆที่ช่วยสนับสนุน

จึงขอให้รักษาความดีนี้ไว้

นายกรัฐมนตรียังแสดงความดีใจนะคะ
ที่ศรีสะเกษจะได้เป็นตำรวจตามฝัน

เพราะจะชกมวยตลอดชีวิตไม่ได้

พร้อมบอกว่าตอนนี้ไทยก็มีปาเกียวแล้วเหมือนกันค่ะ
ถือว่าเป็น เป็นทางสำคัญนะที่เป็นความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติ
เขาบอกเขาก็ฝาเขียว

เก็บความภาคภูมิใจไว้ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวนะ

โดยระบุนะคะว่ารู้สึกดีใจที่พบนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีเอง
ได้ให้กำลังใจในการป้องกันแชมป์เพื่อคนไทยต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผม ก็ดีใจครับที่ได้เจอท่านนายก ครับผม
ก็ ทำเพื่อ คนไทยพี่น้องคนไทยทุกคนครับผม
ส่วนวาระครม.ที่น่าสนใจในวันนี้นะคะมีรายงานว่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เนื่องจากงบประมาณดำเนินการรอบแรกจำนวน แปดร้อย ล้านบาท
ที่กันไว้เป็นงบจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือ
มีกำหนดเบิกจ่ายถึงปลายเดือนมีนาคมนี้
หากไม่เบิกจ่ายจะต้องส่งคืนสำนักงบประมาณทันทีค่ะ
และหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีจะแถลงผลการประชุมให้กับสื่อมวลชนในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ